วันนี้ผู้ว่ากทมเนี่ยก็ออกมาแถลงตอบโต้กรณีที่สตงเนี่ยนะครับได้มีการพูดถึงโครงการการจัดไฟประดับตกแต่งเป็นอุโมงค์ไฟจัดขึ้นที่บริเวณลานคนเมืองค่ะ
มูลค่าของโครงการประมาณกว่า สามสิบเก้า ล้านบาทนะครับ
ผู้ว่ากทมบอกว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่ถูกต้องแม้ว่าสตงนั้นจะบอกว่าสอกเขาว่าจะมีการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างก็ตาม
ครับ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชี้แจงถึงกรณีคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ
มีมติว่าโครงการประดับตกแต่งไฟบริเวณลานคนเมืองของกรุงเทพมหานคร ในงบประมาณกว่า สามสิบเก้า ล้านบาทช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
รับว่าการทำงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงที่เข้ามาตรวจสอบความถูกต้อง
ยืนยันโครงการนี้เป็นนโยบายของกรุงเทพมหานคร เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับประชาชน รวมทั้งเป็นนโยบายที่ถูกต้องนะครับ
โดยช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาเกิดปัญหาหลายด้านรวมถึงเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
ผู้บริหารก็ต้องคิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อส่งเสริมให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้น
จึงเป็นที่มาของโครงการดังกล่าวครับเมื่องบไม่เพียงพอ
ก็ต้องใช้อำนาจของผู้ว่ากทมในการดำเนินงาน
ย้ำว่านโยบายนี้ไม่ได้จัดเป็นครั้งแรก
หากสตงมีปัญหาทำไมไม่ให้คำแนะนำตั้งแต่ต้น
นี่คือสิ่งที่ผู้ว่ากทมฝากไปนะครับ ลองไปฟังเสียงกันครับ
แล้วผมขอยืนยันครับ ขอยืนยัน
ว่านโยบายเป็นนโยบายที่ถูกต้อง ตามความเห็นของผม
และถ้าสตง มีปัญหาเรื่องนี้ควรจะให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นครับ
อย่าลืมนะครับ ว่าในอันดับแรก
ผู้ว่ากทมนั้นยังยืนยันด้วยนะครับว่าไม่เคยสั่งให้ใครทำผิดกฎหมาย
พร้อมให้ความร่วมมือกับสตงในเรื่องของข้อมูลเอกสาร
ส่วนมติที่สตงแถลงเมื่อวานนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกระบวนการตามกฎหมาย
จึงยังไม่มีความผิดพร้อมขอความเป็นธรรม
จากนี้ครับหากพบว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำความผิด
จะปรึกษาทนายเพื่อดำเนินการฟ้องร้องต่อไป

หากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

จะแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกหรือไม่
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นั้นตอบเพียงว่า

ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจนหมดวาระ
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับฟังการแถลงของผู้ว่ากทมทั้งหมดแบบเต็มๆได้